กับภารกิจที่ต้องไปช่วยน้องหมา
หมาตัวนี้หัวเข้าไปติดในรั้วเหล็กค่ะ
เดี๋ยวนะดูไกลเราอาจจะไม่คิดว่ามันหัวติด

มันนั่งเหม่อ ติดยังไงมันก็นั่งอยู่ตรงนี้
ไง มุมนี้คือติดค่ะคุณ เอาแต่พอดูมุมนี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะศูนย์วิทยุร่วมปฐุมค่ะได้รับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากน้องหมาเนี่ยหัวติดอยู่ในซอกรั้วแบบนี้นะคะ
เหตุเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านมณีรินเล็กแอนลากูลคลองประปานะคะ

ได้รับแจ้งก็ประสานงานไปยังอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเลย
ต้องใช้อุปกรณ์มาแบบนี้นะคะนี่คือครีมตัดถ่างนะคะ

ลูกสุนัขเพศผู้พันลาบาดอร์

เออลาบาดอร์สีดำ
หัวติดคาอยู่ที่เสาเหล็กสแตนเลสตรงนี้ค่ะ
น่าจะเป็นรอยตรงเสาประตู

ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้เสาที่เอาไว้รับประตู

พอไปถึงเนี่ยค่ะก็เห็นว่าเนี่ยลูกสุนัขตัวนี้หัวติดอยู่จริง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยค่ะก็คือครีมตัดถ่างเนี่ย

แต่ด้วยความที่ว่าเอาพูด

คือสุนัขอะมันสนแล้วยิ่งเป็นลูกสุ

ช่วยหนูด้วยหนูชนเกินไป

คุณบอกจริงลาบาดอร์มันฉลาด
ถ้าผมเป็นลาบาดอร์ผมก็เอ้าไม่ต้อง
พูดอย่างนี้แสดงคุณว่าลาบาดอร์โง่เหรอ?

แล้วมันก็ชอบมุดคุณความเป็นหมาเด็กหมาสน
ลาบาดอร์คือมันหมาฉลาดมันเลยสนเข้าใจไหม

แล้วประตูบ้านก็คือเปิดนะหมาหัว

ดิฉันคิดว่าตอนติดประตูปิด
คุณนึกออกไหมมันเลยพยายามจะหาดูว่า